คุณผู้ชมครับวันนี้มีสองเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้น
ในช่วงเช้าวันนี้นะครับคุณเขียนมาสอน
แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ย
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนคนเดียวกันนะครับ
เป็นทั้งผู้ที่พยายามจะฆ่าตัวตาย
และเพิ่งไปฆ่าเขาตายมานะครับ
ไปดูคลิปที่มีการจับภาพเอาไว้ได้
เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปที่บริเวณบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
คุณผู้ชมครับแล้วก็จะกระโดดสะพานลงมานะครับ

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่มีการจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ก็คือโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
กระโดดลงไปแล้วคนก็อยู่แถวนั้นเดินเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ช่วงเช้าจะไปทำงานกันไงนะครับ
ปรากฏว่าพอกระโดดลงไปแล้วตกลงไปในน้ำเนี่ยนะ
คุณเขมสอนไม่จม
ลอยอยู่นะครับนี่คือภาพช่วงที่เธอเดินไป
ชื่อว่านางกรวรรณพิพัฒน์จิระกุญชรอายุสามสิบหกปีนะฮะ
ลงไปก็ไปลอยอยู่ในแม่น้ำเนี่ย
ช่วงที่เจ้าหน้าที่มาหลังจากได้รับแจ้งอะไรพวกนี้พยายามจะช่วยเหลือเนี่ยนะ
ก็ปรากฏว่ามีคนขับเรือที่เห็นเหตุการณ์ขับเรือผ่านมาพอดี

ก็เลยกระโดดลงไปแล้วก็ช่วยเอาขึ้นเรือมาได้

แล้วเห็นกระเป๋าถือที่เธอถือมาไหมคุณเขียนมาสอน

เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็ลอยอยู่ในน้ำนั่นแหละ
เก็บขึ้นมาเนี่ยข้างในเจอปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
แล้วก็เจอลูกกระสุนปืนอีกยี่สิบกว่านัด

ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับที่เกิดเหตุเนี่ย
ตรงที่กระโดดสะพานเนี่ยอยู่ในท้องที่ของตำรวจสนหนึ่งนะครับอ่า
อยู่ในสอนอชนะสงครามนะครับ
และนี่คือจุดก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะไปกระโดดสะพาน
นี่คือช่วงเช้าหกโมงเช้าวันนี้
ท้องที่สนมีนบุรีที่แฟลตเอื้ออาทรซอยรามอินทรา๑๑๗
นางกรวรรณเนี่ยเพิ่งไปก่อเหตุเข้าไปในห้องพักห้องหนึ่ง
แล้วก็ยิงผู้ชายคนหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัสซึ่งชายคนนั้นคือสามีของเธอ

และยิงผู้หญิงอีกคนนึงจนเสียชีวิต
นั้นคือเพื่อนหญิงคน
สนิทคนใหม่ของสามี คาดว่าด้วยความหึงหวง ยิงเขาเสร็จปุ๊บก็เดินลงมาจากแฟลต
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจะไปกระโดด
สะพานฆ่าตัวตาย อืมมีคนในแฟลตเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืน เขาก็ถามผู้หญิงคนเนี้ยนางกรวรรณเนี่ยว่าเมื่อกี้เสียงอะไรเสียงปืนใช่ไหม เขาก็ตอบด้วยนะคะว่าใช่เสียงปืน ตอบนิ่งๆแบบเนี้ยค่ะ ใช่แล้วก็เดินไป ครับ อ่า เออ ว่าไงฮะ เออ แล้วก็เดินไป เพราะว่าปงปืนอะไรตัวเองก็เอาเก็บใส่กระเป๋าถือแล้วเนี่ยแล้วก็ เดินไป อืม
คือพอเกิดเหตุช่วงเช้าเนี่ยแล้วที่แฟลตเอื้ออาทรที่มินบุรีเนี่ย
ท้องที่สอนอมินบุรีเขาก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุไง
ทราบว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้ไปเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดของแฟลต
เห็นมาตั้งแต่ตีสี่นะแล้วหกโมงเช้าก็ขึ้นไปบนห้อง
เหมือนกับรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเปิดประตูมาทำงานแล้วยิงเขา

ผู้หญิงคนสนิทคนใหม่ตายเนี่ยนะ

ดูภาพแล้วคนนี้อ๋อชื่อนี้ชื่อนี้
ก็เลยโทรศัพท์ไปตามหมายเลขโทรศัพท์ที่หามาได้
ก็ไปที่ที่ที่ทำงานเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ยิงเขาตาย
ปรากฏว่าที่ทำงานบอกว่าอ๋อคนนี้เหรอเนี่ย
เจ้าหน้าที่เพิ่งแจ้งมาว่าเพิ่งไปกระโดดสะพานจะฆ่าตัวตาย
ก็เลยตามไปแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีนะครับ
โดยนางกรวรรณสารภาพว่าที่ลงมือก่อเหตุไปก็เพราะรู้สึก โกรธแค้น
ที่สามีเนี่ยที่เลิกกันไปเดือนนึงเนี่ยไปมีผู้หญิงอื่น
ความจริงตั้งใจจะมายิงสามีคนเดียวไม่ตั้งใจยิงผู้หญิงที่เสียชีวิตนะครับ
ก็ขอโทษไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ตนก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ยิงสามีแค่คนเดียวแต่พลาดก็เลยยิงผู้ตายไปด้วย
ก็เลยตัดสินใจหลบหนีจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
ตอนนี้ก็เลยถูกแจ้งข้อหาสี่ข้อหานักนะครับ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่น
เรื่องของพกอาวุธปืนแล้วก็มีปืนไว้ในความครอบครอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังนะครับ
ก็ไปดักรอตั้งแต่ตีสี่ค่ะก็คือรอจนหกโมงเช้า
จนเห็นสามีเปิดประตูมาอยู่กับผู้หญิง
แล้วเรื่องปืนเนี่ยนะเขาสารภาพว่าซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต
กับกระสุนสั่งซื้อมาจากทางอินเตอร์เน็ต
ได้ของส่งมาปุ๊บก็เลยไปก่อเหตุค่ะ